เขาอารมณ์ร้อนเขาก็แบบซัดหน้าผมแล้วเขาต่อยหน้าผมแล้วก็เตะซ้ำครับ
มีชาวบ้านเห็นเหตุการณ์ ตอนแรกพี่เขาจะโกหกชาวบ้านว่าโดนรถเฉี่ยว กำลังจะพาน้องไปส่งโรงพยาบาล
แล้วเขาก็บอกอย่าไปบอกน้องนิวใครนะเก็บเป็นความลับ
ผมก็ใส่หมวกกันน็อกครึ่งใบคู่กรณีเขาขับสวนมาพอดี
เขาก็จำผมได้เขาก็เลยจะขับรถมาเทียบผม
แล้วก็ให้ไปคุยข้างทางที่ตรงตีนสะพานเลยโรงเรียนมาครับ
ผมก็ได้ไปจอดคุยกับเขา เขาก็ถามว่าไปไหนกันมา
ผมก็บอกไปส่งเพื่อนแล้วก็กำลังจะกลับบ้าน
เขาก็แบบเข้าใจผิดอะไรอย่างนี้ไม่ฟังเหตุผลอะไรของผมมากมาย
เขาแบบ คุยกันเรื่อยๆไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำไม่ได้มาก
ซัดหน้าผมแล้วเขา ต่อย
กำลังจะพาน้องไปส่งโรงพยาบาล เพื่อจะได้เบิก พรบแทน
พี่เขาจะไม่ต้องเดือดร้อน จะไม่ต้องโดนไล่ออกไม่โดนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ก็คือเขาให้เราพูดอย่างนั้น
ใช่ เขาข่มขู่ผมว่าอย่าไปบอกเรื่องนี้กับใครนะ ให้รู้กันแค่สามคน

รถชนทำไมหน้าบาดแผลขนาดนี้เลยเหรอรถเฉียวล้มขนาดนี้
รถไม่เห็นเป็นไรเลยทำไมคนเป็นขนาดนี้ ครับ
เขาก็เขาก็ให้ผมซ้อนไปเขาบอกอ๋อเดี๋ยวผมรีบพาน้องไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
เขาก็พาผมซ้อนมอไซค์เขานี่แหละไปไปคลินิกไปทำปฐมพยาบาลก่อน
แล้วเขาก็บอกอย่าไปบอกเรื่องนี้กับใครนะเก็บเป็นความลับ
ข่มขู่ว่าถ้ามึงไม่บอกเรื่องนี้ใครเดี๋ยวจะมาเอาเรื่องอีกรอบ
ผมเห็นคู่กรณีเขายังไปเรียนปกติเลยครับ
ครับ อยู่โรงพยาบาลเพิ่งออกมาเมื่อวานตอนเย็นครับ แต่เราก็ไปเรียนไม่ได้
ก็ไปทีน่าจะวันอังคารผมไม่ได้สู้ไม่ได้สู้เขาเลยด้วยซ้ำ
ผมหลบอย่างเดียวแต่ผมหลบไม่ทันผมก็เลยเป็นอย่างนี้ครับ
อืมเราไปคนเดียวไม่มีอาวุธไม่มีอะไรเลยผมไม่มีข้อ
ไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่เสี้ยวเล็บไม่โดนเลยเลยครับ
บริเวณนอกรั้วโรงเรียน ทันทีที่ทราบเรื่องเนี่ยทางโรงเรียนก็ได้ดำเนินการ เรียกผู้ปกครองของผู้กระทำเนี่ยมาเจรจานะครับ
ผู้ปกครองของผู้กระทำและนักเรียนผู้ถูกผู้กระทำเนี่ยยอมรับผิดทุกอย่างนะครับ
ยอมรับสารภาพว่า เอ่อ เป็นการควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้
แล้วก็ทางผู้ปกครองของนักเรียนที่ กระทำนี้ก็บอกว่า จะยินดีชดใช้รับผิดชอบค่าเสียหายต่างๆทั้งหมดนะครับ
ก็ในส่วนของ นักเรียนที่ ที่ถูกกระทำก็ได้รับบาดเจ็บไปไปโรงพยาบาล
ระหว่างอยู่โรงพยาบาลนี่ก็ทาง ครูบาอาจารย์ก็ไปเยี่ยม แล้วก็ทางผู้พ่อแม่ของผู้ถูกกระทำก็ไปเยี่ยมนะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการ เจรจาตกลงกันในเรื่องค่าเสียหายต่างๆในใน
ในเรื่องไล่ออกมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าระเบียบกระทรวงศึกษาศึกษาธิการไม่มีช่องทางให้ลงโทษในการไล่ออก
เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตัดไปเลยนะครับ ไม่เราไม่มีทางไล่เด็กออกได้นะครับ